เชอรี่รู้หรือยังว่าพี่ส้มเช้งสามช่าเนี่ยมีลูกแล้วนะ

คุณผู้ชมเอาทำเอาหลายคนฮือฮานะคะ

ลูกจริงค่ะชื่อน้องหยกแล้วก็น้องคิมค่ะนะคะซึ่ง
ตอนนี้ทั้งคู่กำลังเรียนอยู่ระดับมหาวิทยาลัยค่ะ
เปิดตัวแล้วนะลูกสาวทั้งสองนะคะ
ตามไปดูได้ในรายการที่เขาบอกเนี่ยคุณผู้ชม

ทำไมแฟนส่วนใหญ่ไม่รู้กันเลยล่ะคะ

ค่ะ บอกว่าเป็นลูกส้มเช้ง

ว่าส้มเช้งไม่มีลูกนะ เอามาเลี้ยงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าในไอจีในเฟสอะไรก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
พี่มีพี่เลี้ยงที่เลี้ยงลูกเนี่ยเขาจะบังคับลูกพี่ไม่ให้เรียกแม่
เขาก็เลยบอกมองภาพคือว่าไปพูดเป็นดาราได้ไม่นานแล้วใช่ไหม
ลูกวิ่งตามเลยลูกไม่ดีเขาก็เลยแบบเขาเป็นคนเลี้ยงแต่แรกอะไรอย่างนี้
เขาจะปามเขาอะเขาไม่ได้น้อยใจเราแน่นอนอะแต่ว่าเขาก็จะกลัวคนเลี้ยงไง
เพราะว่าคนเลี้ยงเขาคืออยู่กับพี่ตั้งแต่แรกเลย
ต้องบอกว่าพี่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ตอนอายุสามสิบสอง
คุณพ่อส่งเสียไหมเหรอไม่ได้ส่งเสียค่ะ
ตอนที่เราเดินออกมาเนี่ยเราเป็นคนที่แบบ

เพราะหนึ่งเราครอบครัวครอบครัวใหญ่ลูกสาวพี่สองคน
เห็นข่าวป่ะพ่อเลี้ยงอะไรอย่างนี้เห็นไหม
ฉะนั้นการที่จะรับใครมาสักคนมันยากมาก
จริงก็เตอร์ไพรส์เหมือนกันนะพี่แจ๊คสำหรับข่าวลูกพี่ส้มเนี่ยเพราะว่าเคยได้ยินข่าวเมาส์ข่าวลือมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นลูกจริง
เออเอาเป็นว่าเป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยเช้งสมกับชื่อส้มเช้งจริงเลยนะคะ